เป็นโรคไบโพล่าก็เลยมีการวางแผนกันเรียกพนักงานที่เป็นกู้ภัยจิตเวทไปรับตัวคุณเสกจากบ้านแล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาล
เราก็ส่งนักข่าวของเราคุณกิตคุณติกิติศักดิ์ไปคุยกับพนักงานกู้ภัยจิตเวช เขาก็บอกว่ามีข้อมูลจากเพจดังบอกว่าเนี่ย ได้รับแจ้งว่าให้ไปรับตัวร่างทรงที่ตัวย่อมอม้า ครับ
เพราะว่ามีอาการป่วยทางจิตเวทจะให้ไปรับตัวเพื่อไปส่งรักษาที่โรงพยาบาล เราก็เลยตามหานะว่าเอ๊ะร่างทรงตัวย่อมอม้า คือใคร ครับ เออ
มม้ามหาหมุณีเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
หรือว่านายชัยรัฐยอดพรมนะคะไปที่บ้านพักแถวแถวร่มเกล้าค่ะ
ก็เลยไปคุยเพราะว่าก็เนี่ยเขาบอกว่ามม้าเนี่ยน่าจะใช่หรือเปล่า
พอไปถึงนะคะวันนี้พ่อปู่มหาหมุณีก็ไม่ได้ใส่ชุดฤษีนะคะ
ก็ใส่ชุดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นเสื้อยืดกางเกงขายาว
แต่ว่าที่คิ้วซ้ายเนี่ยมีพลาสเตอร์ปิดอยู่
เขาก็บอกว่าที่ไม่ใส่ชุดฤษีเนี่ยเพราะว่าจะมีงาน
ส่วนคิ้วที่มีพลาสเตอร์ปิดเพราะว่าเป็นแผล
ที่เป็นแผลเพราะว่าภรรยาคว่างแม่กุญแจใส่
หึงหวงเข้าใจผิดคิดว่ามีกิ๊ก
เพราะว่ามีแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงมาที่สำนัก
แล้วก็ขอถ่ายรูปในลักษณะแนบชิดภรรยาก็เลยโกรธ
ว่างแม่กุญแจใส่แล้วเขาก็หลบไม่ทัน
คุณติเขาก็เอาลิงก์ข่าวที่ทีมกู้ภัยจิตเวท
วันที่ไปรับตัวเสกโลโซแล้วก็ให้สัมภาษณ์อะไรพวกนี้

ให้ดูว่าเนี่ยเขาพูดถึงว่ามีคนจะให้มารับตัว
ร่างทรงอักษรย่อมอม้าเหมือนกันนะ
คุณติก็เลยเปิดให้ดูว่าเนี่ยอักษรย่อมอม้าเนี่ย
ที่ถูกระบุว่าจะถูกนำตัวไปรักษาอาการทางจิตคือใคร
ตัวพ่อปู่มหาหมุณีก็บอกนะคะว่า

ใช่เขาบอกน่าจะเป็นเขาเอง

ไม่ได้กลัวว่าจะถูกอุ้มไปรักษาอาการทางจิตเวท

เขาบอกว่าเขาไม่ได้ป่วยเป็นไบโพล่านะคะ

เขาบอกว่าเขาเป็นไฮเปอร์แอคทีฟ
คือตื่นตัวตลอดเวลาอยู่นิ่งไม่ได้
ชอบสร้างความคลื้นเครงให้กับคนอื่น

แล้วก็นำหลักธรรมของพระพุทธศาสนา
มาสอนคนที่เข้าไปดูในเฟซบุ๊ค
เขาบอกเขาเป็น hyperactive นะคะ

เราต้องไปเรียนรู้โรคใหม่กันอีกใช่ไหม
มันมีหลายลักษณะหลายอาการเนอะ
คือตัวของผู้ที่บอกว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่มหาหมุณี

จะมีคนทั้งที่เข้าใจในตัวเขา

เข้ามาแสดงความคิดเห็นด่าทออยู่มากมาย

หาว่าเขาเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้
เขาก็ต้องพิมพ์ข้อความด่ากลับไปบ้าง

เพราะหลายคนคิดว่าเขาเป็นพ่อปู่มหาหมุณี
แต่จริงแล้วเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนคนทั่วไปนี่แหละ
ไม่ได้บังคับใครให้มาเคารพหรือว่าศรัทธานะฮะ
ส่วนการกระทำของเขาอาจทำให้หลายคนคิดว่าป่วยจิตเวท
เหมือนเสกโลโซต้องได้รับการรักษาโดยเร่งด่วน
เขายืนยันหนักแน่นว่าเขาไม่ได้ป่วยทางจิตนะฮะ
แต่ถ้าหากทีมกู้ภัยจิตเวท
จะมาเอาตัวเข้าไปรักษาอาการทางจิตจริงเนี่ย
ก็ต้องถามก่อนว่าได้รับอนุญาตจากครอบครัวของเขาหรือยัง
เพราะการที่จะมาพาคนไปรักษาครอบครัวต้องอนุญาตนะ
จะมาแบบบุคคลอื่นเพจไหนมาบอกให้ไปรับตัวเนี่ยไม่ได้
แต่ถ้าหากครอบครัวของเขาอนุญาต
เขาก็พร้อมและยินดีจะไปรักษา

เขาบอกว่าถ้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวท
เขาจะได้ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม
เหมือนกับที่เขาเคยลงทุนติดยาเสพติด
เพื่อจะได้รู้ถึงฤทธิ์ของการติดยาเสพติดว่ามันเป็นยังไง
เขาเคยยอมทิ้งชีวิตที่มีอิสรภาพของเขา
กับการจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกในเรือนจำ
เพื่อจะได้รู้ว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนที่อยู่ในเรือนจำมันเป็นยังไงนี่เขาบอกอย่างนี้เลย ไม่ระแวงหรอกครับจะไประ
เรื่องอะไรถ้าสมมุติเขามาเนี่ยผมก็บอกว่าถ้าสมมุติเจ้าหน้าที่มาปุ๊บตูมผมต้อนรับเลยนะ
แล้วผมก็จะถามเหตุผลว่าทำไมคุณถึงคิดว่าผมจะต้องเป็นแบบพิเศษด้วยไบโพล่า
คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยแล้ววันหนึ่งผมไม่ค่อยมีเวลา
ก็คือจะต้องทำงานแล้วก็สละเวลามาเล่นตลก
เล่นฮาเฮสอดแทรกข้อคิดอะไรในโลกสังคมออนไลน์
นี่ไงแล้วคุณจะมาระบุว่าผมโรคจิตหรือเปล่า
เออทำไมถึงต้องมาไลฟ์สดเรื่องเกี่ยวร่างทรงและอีกอย่างหนึ่ง
ผมไม่เคยโชว์แสดงปฏิหารอะไรเลยตรงนี้
ผมจะบอกให้เลยนะครับจิตเวทก็ไม่รู้ดีเท่าผมหรอก
นะครับผมเนี่ยศึกษาในเรื่องยาเสพติดทุกประเภท
เสพแล้วนึกถึงปฏิกิริยาการเกิดของมันในร่างกาย
ว่าเมื่อเสพมันเข้าไปแล้วสารและเหล่านี้มันไปทำผลกระทบอะไรต่อร่างกาย
แล้วเมื่อเราหยุดการใช้งานสารเสพติดทุกชนิดอย่างนี้
แล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรต่อเราบ้างหรือเปล่า

สำหรับคนที่ติดยาหรือจะไปเลิกโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้
ถ้าใจคุณไม่เลิกให้คุณไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ก็ไม่เลิกนะครับมันอยู่ที่ใจของคน
คนเราเนี่ยนะครับเสพยาแล้วมาบอกว่าเป็นผลเพราะยาเข้าไปนี่สมองเลิกแล้วก็จริงอยู่

ถ้าจิตใจคุณไม่ได้คิดทำไมคุณไม่เอาหลักการตรงนี้เข้าสู่หลักพระศาสนาล่ะ
เขาสอนการประพฤติปฏิบัติการอบรมจิต
การบังคับจิตตัวเองว่าทำยังไงประพฤติยังไง
รู้จากจิตของตัวเองเป็นยังไง
ก็เพราะว่าสังคมไม่เคยเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ
เขาเรียกว่าพระพุทธศาสนานะครับจะเอาหลักแต่วิทยาศาสตร์ไม่ได้
ถ้าเอาหลักวิทยาศาสตร์คุณต้องเอาหลักของศาสนาเข้าควบคุมด้วย
ก็เหมือนกับบอกว่าถ้าคุณรักษาหายจริงคุณไม่ต้องไปกายภาพบำบัดหรอก
เพราะหลักของการกายภาพบำบัดคือหลักของการนำธรรมะเข้ามา
การพิจารณาการสามสิบสองนี้เข้ามาเพื่อจะรักษาคนไข้โดยการรักษาด้วยหัวใจก่อน
เมื่อหัวใจของผู้ป่วยนั้นรู้สึกแข็งแรง ทุกระบบในร่างกายมันก็แข็งแรงไปด้วย
ทำไงต้องไปสิครับเขาอนุญาตให้ไปเราก็ต้องไปสิครับ
เขาไม่ได้เอาเราไปฆ่าเขาเอาเราไปได้ศึกษาเราก็จะได้รู้ไงครับ
ถ้าเราเข้าไปปุ๊บตูมเราจะได้ความรู้กลับมานะครับเหมือนกับเรือนจำเนี่ย
ปู่เอาตัวแรกเข้าไปเลยนะนะครับในเรือนจำเนี่ยนะครับใช่ครับผม
ตอนผมเด็กที่ฟักโก๊สเอาคดีผมขึ้นมานั่นผมเอาตัวเข้าไปแลกเลย
ผมอยากจะรู้ว่าการเป็นอยู่ว่าตั้งแต่เดินเหยียบย่างเข้าไปสู่ประตู
แดนเรือนจำปุ๊บตูมเข้าไปชั้นหนึ่งชั้นสองแดนแรกรับเข้าไปถึงแดนมั่นคง
หรือเข้าไปถึงอะไรผมเข้าศึกษาเลยผมเจาะเลยปึ๊กปึ๊กปึ๊กแบบนั้นเลย
ผมเอาความรู้ตรงนี้มาสอนสังคมว่าสิ่งนี้มันเป็นแบบนี้
มันไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เขาเล่าลือ เราต้อง ลงทุนขนาดนี้เลยไหม
คืออยากรู้เรื่องยาเสพติดก็ลงทุนเสพยาเสพติดอยากรู้เรื่องในคุกเป็นยังไงก็ลงทุน
ทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุก บางเรื่องก็ไม่ควรรู้ขนาดนั้นนะคะ
คืออยากรู้ก็อ่านหนังสือเอาไหม เปิดอินเทอร์เน็ตไปถามคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ดีกว่าไหม ไม่ ต้องเอาตัวเข้าแลกขนาดนั้นนะคะเออแต่ก็ถ้าป่วยก็ต้องรักษานะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ก็เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ อืม